ยังต้องเก็บน้องไว้ก่อนเนอะจนฝ่าแบบคดี

สิ่งแรกเลยคือสงสารลูกที่ลูกโดนทำแบบนั้น
แล้วคิดว่าไอ้คนที่ทำโอ้โหไม่ใช่คนเลยอะ
เธอ คนทำไม่ได้อย่างนี้หรอกนะพูดจริง
ทำใจไม่ได้จริงๆดูแล้วมันเสียใจอะ
เห็นลูกเป็นอย่างนี้เราเราช่วยอะไรเขาไม่ได้อะ
เป้าหมายของเราก็คือเป็นเป้าหมายที่
อยากจะทำให้คดีนี้คลี่คลายโดยเร็วนะครับ
แล้วก็ตอบรับกระแสสังคมได้อย่างรวดเร็ว
เรายืนยันนะฮะว่าเราจะไม่ปิดในสิ่งที่เรารู้นะครับ
เราจะไม่ปิดเราก็จะเปิดให้ว่าเราคืบหน้าไปถึงไหนนะครับ

ยังมีข้อมูลที่ยืนยันว่าในภาวะคนปกติ
อันตรายของแอลกอฮอล์พวกนี้มันเป็นมันเป็นไปได้
ที่ทำให้เกิดภาวะการหยุดหายใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถามตรงๆยังตามข่าวนี้อยู่นะคะ
แล้วก็จริงวันนี้ถ้าถามมีความคืบหน้าเยอะไหม

แต่ว่ามันมันก็บิดคดีไปได้นิดหน่อยนะคะว่า
ตกลงสิ่งที่ออกมาเป็นข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
ข้อหลักที่มีการชนสูตรเบื้องต้น

มันมันมันก็เลยต้องหักกลับมาทางอีกทางหนึ่งนะคะหลัง
ที่จะบอกว่าใครมีความสัมพันธ์กับลาลาเบลในวันนั้นนะคะ
แต่ทีนี้มันเปลี่ยนมาเป็นเรื่องของผลตรวจที่ออกมาเป็นข่าวเบื้องต้นก็คือว่า
ปริมาณแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดที่ตรวจพบค่ะ สี่ร้อยสิบแปด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ที่ว่านี้
แล้วก็จะมีคำอธิบายออกมาทางการแพทย์นะคะ เยอะเลยนะคะว่าเป็นไปได้จะทำให้ร่างกายแสดงออกแบบนั้นจะตอบสนองแบบนี้
ก็ไปไปมากลายเป็นว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแม้ว่าจะมีข้อมูลออกมามากนะคะ
แล้วก็ความสงสัยไม่ไม่ได้อยู่ที่ผู้ชายที่ชื่อน้ำอุ่นอย่างเดียวแล้วก็คือเกลี่ยไปที่คนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านคนจัดงานปาร์ตี้อะไรไปเยอะแยะแล้วเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เรียนเรียงลำดับไม่ถูกว่าตกลงที่เรารอเราควรจะรออะไรกันแน่

เหตุที่เกิดขึ้นเกิดอะไรกับลาลาเบลกันแน่

ท่านแรกค่ะอาจารย์เพิ่งมาวันนี้รีบตามเลยค่ะ

ตอนนั้นเราก็อธิบายจากข่าวที่ออกมาชุดหนึ่ง
รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนของมสวนะคะ
แล้วก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนิติเวทด้วยค่ะ
รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
อีกหนึ่งท่านทนายความและเจ้าของเพจมนชัย
ทนายโซเชียลนะคะดรมนชัยจงไกรรัตนกุล
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีครับ
รีบกระชากคุณหมอกลับมาเลย

แล้วเราก็เราก็เอาจากข้อมูลนั่นแหละที่เป็นข่าวใช่ไหมคะคุณหมอ
ว่าอ๋อมันมีอยู่สองสามจุดที่ออกมาเป็นแบบนี้

แต่ทีนี้เอาไปเอามาตกลงฉัน
อ่านข่าวแล้วเข้าใจตรงกับคุณหมอไหมว่า
สรุปว่าที่พูดถึงสารคัดหลัง

ตกลงสารคัดหลังเนี่ยพูดถึงสารคัดหลังของผู้อื่นในร่างกายลาลาเบล

ตกลงนะตอนนี้เท่ากับว่าที่ข่าวออกมา

ที่บอกว่าไม่พบอะไรของใครเลยจากการตรวจ

ที่เราได้ข้อมูลจากการแถลงนะครับ
อันนี้คือข้อมูลเป็นข้อเท็จจริงนะครับ
ส่วนอื่นๆเนี่ยมันก็เป็นการตีความแล้ว
จะไปตีความว่าการไม่พบนั่นแสดงว่าไม่มีการข่มขืนกระทำชำเรา
หรืออาจจะมีการข่มขืนกระทำชำเราก็ได้

เพราะว่าในตามข้อเท็จจริงเนี่ยตอนนี้ต้องรอทางแพทย์นะครัค่ะ

คำว่าสารคัดหลังเนี่ยถ้าไม่ได้ระบุว่าเป็นสารคัดหลังของผู้อื่น
คำว่าสารคัดหลั่งอาจจะหมายถึงของตัวผู้หญิงเองก็ได้ที่พบใช่ไหมคะ
ซึ่งก็ต้องตรวจว่าเป็นของเธอหรือว่าเป็นของใคร
แล้วถ้าตรวจพบเป็นของคนอื่นซึ่งไม่ใช่ของตัวผู้หญิง

คือใช้คำว่าอะไรก็แล้วแต่แต่นะตอนนี้คือหมายความว่า
ไม่พบ หลักฐานที่จะบอกได้ว่าลาลาเบลมีความสัมพันธ์กับใครในวันนั้นใช่ไหมคะ ครับ
ว่าไม่ได้ผ่านการร่วมประเวณีหรือหรืออะไรต่างๆ

เพราะฉะนั้นผมต้องเรียนอย่างนี้ก่อนว่าจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ย
ก็ยังยืนยันว่าตอนนั้นที่เราคุยเนี่ย
เราบอกว่ามีสารคัดหลั่งก็ถามว่าสารคัดหลั่งเป็นของใครได้บ้าง
จริงๆถ้าจะใช้ให้ถูกเนี่ยนะครับเอาภาษาแบบให้ให้คนทั่วไปเข้าใจง่าย

ซึ่งตอนนี้ก็มีข้อสรุปมาถ้าตามสื่อ
ตอนนี้ต้องต้องใช้คำว่าตามสื่อแล้วเ พราะไม่ แน่ใจว่า ใช่ ใช่ค่ะ

อย่างกรณีมีเพศสัมพันธ์แล้วใช้ถุงยางอนามัย นะ

อันนี้ก็มีความเป็นไปได้แต่แต่ข้อนี้เราเขายังไม่ได้สรุป
เพราะจริงเราไม่แน่ใจว่าตำรวจคือที่ได้ไปบ้านงาน
หรือว่าที่ได้ไปคอนโดของผู้ชายชื่อน้ำอุ่นเนี่ย
ได้เก็บไหมแต่ข่าวมันออกมาตอนแรกคือที่คอนโดไม่มีถุงยางใช้แล้วนะคะ
แต่ส่วนที่เอางี้คุณผู้ชมเอางี้ค่ะ
คือการที่ไม่เป็นข่าวหรือการที่ตำรวจไม่บอกหรือยังไม่บอก

เราก็ไป ไปแบบบีบคอท่านให้บอกไม่ได้
เขาอาจจะเจอแล้วไม่บอกหรืออาจจะเจอแล้วบอกว่าไม่เจอก็ได้
ถ้ามันมีประโยชน์ต่อคดีนะคะอันนี้ขอวงเล็บไว้ก่อน ครับ
เพราะฉะนั้นคืออาจจะไม่เจอก็ได้ถ้ามีการใส่ถุงยาง
แต่ทีนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่สัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกัน
ว่าคือมันพบร่องรอยที่อวัยวะของน้องนะคะ
ว่าอาจจะมีการ ข่มขืนหรือกระทำชำเลาแบบนี้
แต่อันนี้ไม่ได้ถูกพูดถึงอย่างละเอียดพอข้ามสัปดาห์มา
ซึ่งไม่ได้หมายความว่า มีหรือไม่มีใช่ไหม
กัน คืออันนี้แปลความตามคำให้สัมภาษณ์แล้วค่ะ ครับ
คือถ้าถ้าเป็นมุมมองนะครับว่าตอนนี้เราเว้นคำว่ามีหรือไม่มีข้อเท็จจริงเนี่ยเว้นไว้ก่อน
เพราะตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปเรื่องร่องรอย
ตอนนี้เรื่องร่องรอยเนี่ยก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับ
คำว่าร่องรอยในในทางการแพทย์เนี่ยในเรื่องของคดีข่มขืนกระทำชำเราเนี่ย
มันคือร่องรอยบริเวณอวัยวะเพศ นะของเพศหญิง
ซึ่งร่องรอยพวกนี้นะครับเวลาที่ไปพบ
มันไม่ได้เป็นลักษณะที่ที่พูดถึงว่ามันต้องฉีกขาดรุนแรงอะไรนะครับ
มันจะเป็นลักษณะที่เป็นร่องรอยเป็นร่องรอยถลอก นะครับเล็กน้อย อืม
ให้เห็นว่าอันนี้เป็นลักษณะของการที่มี วัตถุหรืออวัยวะนะครับเข้าผ่านเข้าไป
ซึ่งพวกนี้เอาตรงๆนะฮะ
บางกรณีเนี่ยก็มีคนถามถามว่าแล้วคนที่ เคยมีลูก
เคยตั้งครรภ์แล้วจะมีร่องรอยไหมมีได้หมด
มีได้หมดหมายถึงร่องรอยตรงบริเวณอวัยวะเพศเนี่ยมีได้
แต่เป็นรอยถลอกเล็กน้อยเนี่ยมันก็จะเห็น
คุณหมอเรียนถามแทรกค่ะคือมันสามารถแยกออกได้ใช่ไหมคะ
ไม่ว่าร่องรอยที่เกิดขึ้นจะมากน้อยเป็นลักษณะไหน
มันสามารถแยกออกได้ว่าว่าหากมีการร่วมเพศแล้ว
เป็นการร่วมเพศแบบสมยอม เป็นการร่วมเพศแบบตามปกติ
หรือเป็นการร่วมเพศแบบ ข่มขืนข่มเหง
คือในความเป็นจริงในภาพรวมเราต้องดูทั้งหมดทั้งร่างกาย

ต้องดูที่ตามร่างกายมีร่องรอยบาดแผลอื่นๆประกอบด้วยหรือไม่
บางกรณีเราดูที่บริเวณหน้าขามีรอยช้ำไหม
บริเวณแขนนะครับลักษณะเหมือนกับโดนจับขึงมีรอยช้ำไหม
ลำตัวมีรอย ช้ำไหมพวกนี้ต้องดูทั้งร่างกาย อืม
ไม่ดูเฉพาะที่อวัยวะเพศอย่างเดียว อืม
แล้วถ้าสมมุตินะคะถ้าสมมุติในกรณีแบบสุดเลยคือว่า
ผู้ที่ถูกกระทำอยู่ในสภาพไม่สามารถต่อสู้ขัดขืนได้
และ เมื่อไม่สามารถต่อสู้ขัดขืนได้สมมุตินะคะเกิดร่องรอยที่อวัยวะเพศของน้องผู้หญิงเนี่ยนะคะ
แต่ว่ามันไม่ได้เกิดอย่างผิดปกติแล้วประกอบกับทั่วร่าง
ก็ไม่มีอะไรที่ทำให้เห็นว่ามีการขัดขืนด้วย

เพราะว่าในความเป็น จริงคือ ใช่ ฮะ อาจจะผิดไปอีกทางหนึ่งก็ได้ใช่ ไหมคะ
เพราะว่ามันก็อยู่ภายใต้ภาวะนะครับที่เขาอาจจะไม่มีสติ
นะครับเพราะฉะนั้นร่องรอยต่างๆอาจจะไม่เหมือนกับตอนที่เขามีสติ
ตอนที่เขา มีสติเขาอาจจะต่อสู้ อา

เพราะร่องรอยที่จะไปตรวจพบตามร่างกายอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่พบ
ค่ะ เดี๋ยวดิฉันกลับมาเรื่องกรณีเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ ฮะ
มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ในเนี่ยนะคะวันนี้สี่ร้อยกว่าสี่ร้อยสิบแปดเนี่ยนะคะก็เป็นประเด็น
ยังช่วยกันอยู่เลยนะคะสำหรับการแก้ไขการไขคดีนี้
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนาฬิกา เรื่องเวลาเรื่องชุดนะคะต่างนานา
เดี๋ยวกลับมามาที่ทนายก่อนค่ะทนายมนชัยค่ะ ครับ
วันนี้สายกฎหมายอะก็ก็พูดไปไปอยู่เรื่องเดียวกันหมดเลย
เรื่องคำพิพากษาสารดีกาที่เป็นแนวทางเอาไว้
ครับ คือคืออย่างนี้ครับคุณจอมขวัญ
คือพฤติกรรมของคนเขาเรียกเขาเรียกว่าไอ้น้ำอุ่นนะครับค่ะ

กับช่วงหนึ่งก็คือไออุ่นเนี่ยน้ำน้ำอุ่นเนี่ยเป็นคนตัดตอน น้อง ลาลาเบลออกมาจากงานแล้ว ค่ะ
คือในงานปาร์ตี้นี่ผมไม่พูดถึง
เพราะมันเป็นเรื่องของการชุลมุนอะไรก็แล้วแต่
นะครับเพราะว่ามันไม่มีข้อมูลออกมา
แต่ว่าเมื่อเมื่อน้องน้ำอุ่นเนี่ยเป็นคนตัดตอนโดยการนำพาน้องลาลาเบลเนี่ยออกมา
ซึ่งพฤติกรรมของเขาเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขามีหน้าที่
ที่จะต้องกระทำโดยการพาไปหาหมอ
ค่ะ เพราะว่าน้ำลายฟูมปาก นะครับ
แต่เขากลับมากระทำการโดยพาไปที่อื่น
ซึ่งกรณีนี้ถือว่าเขามีการงดเว้นการกระทำ

คือภาพที่เราพูดถึงเรื่องน้ำลายฟูมปากเนี่ยนะคะ
คือถ้าดูจากลำดับเวลาเนี่ยก็คือยังอยู่บ้านงานนั่นแหละ
แต่ทีนี้คำถามคือว่าเวลากฎหมายจะพิจารณาว่า

พอไม่พาไปเนี่ยมันตั้งข้อหาได้คำถามคือ

มันดูยังไงคะว่าเขางดเว้น

แต่อย่าลืมสิฮะว่าคนที่เขาพาออกจากงาน

เขาอยู่ในงานเขาเห็นน้ำลายฟูมปากแล้ว

ผมก็ต้องมีหน้าที่ในการพาไปหาหมอ
เพราะว่าอาการของคนเมาสุรา
หรือว่าน้ำลายฟูมปากเนี่ยมันผิดปกติแล้ว
แต่คุณเล็งเห็นอยู่แล้วว่ากรณีนี้เนี่ย
ต้องพาไปหาหมอแต่คุณกลับพาไปอีกที่หนึ่ง
แล้วก็คุณก็ไปกระทำโดยการไปลากกระชากชากถูเขา
ซึ่งมันผิดปกติวิสัยของคน
มัน เคยเคยมีคดีสู้กันไหมคะ?
คือลักษณะคล้ายๆแบบนี้ก็ได้ว่าแบบ

เอ๊ะมันต้องเป็นทุกคนไหมที่จะรู้ว่า
ที่มีอาการน้ำลายอยู่ที่ริมฝีปาก

ที่เขาอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ไหม
ว่านี่คืออาจจะวาระสุดท้ายของคนนั้นแล้ว
แม้กระทั่งปัสสาวะออกมาไม่รู้ตัว

ตัวของน้ำอุ่นเองก็เป็นนักดื่ม

ซึ่งผมคิดว่าการดื่มแบบนี้เนี่ย

ซึ่งน่าจะคาดหมายได้โดยเห็นภาพแล้วว่า

ว่าใช่เมาเห็นเลยเมาเมามาก
แต่อาจจะนึกไม่ถึงว่าน้องกำลังจะไปแล้วค่ะ
อืมตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องนำสืบในศาลดูอีกที
คือ อันนี้เดี๋ยวให้คุณหมอช่วยตอบ

เนี่ยค่ะคือมันเป็นปกติไหมที่
ต่อให้คนเป็นคนที่ดื่มเก่งดื่มตลอดอยู่กับอาชีพที่ต้องดื่มเนี่ยนะคะ

จะไปแล้วหรือไปแล้วเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ไหมครับ
ดูออกไหมว่าคนเสียชีวิตกับคนไม่เสียชีวิตเนี่ย อ่าอัน อ่าด้วยค่ะ

ทั้งนั้นแต่ว่าในตามข้อเท็จจริงเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก

หลายครั้งที่เราไปเห็นว่าคนที่คิดว่าคนนี้เสียชีวิต

ไปคำชีพจรแล้วนะพบว่ามันคำชีพจรไม่ได้
แต่ในความจริงชีพจรมันเบามากแต่ยัง ไม่เสียชีวิต อืม

แต่ขณะเดียวกันตอนนี้เรากำลังมาพูดเรื่องใหม่
เราเรื่องพูดเรื่องภาวะที่เราเห็นเนี่ย
ภาวะแบบนี้ควรจะไปพบแพทย์หรือไม่ อืมค่ะ

แต่เบื้องต้นคือตกลงเนี่ยอาการแบบนี้

อาการแบบนี้ซึ่งซึ่งในความเป็นจริงก็เราก็ต้องดูนะครับว่า
โดยอาการที่เห็นเนี่ยมันเป็นอาการที่รุนแรงมากน้อยแค่ไหน นะ อืม
ซึ่ง อันนี้ตอบยากในแต่ละบุคคลจริงๆ
คือคือเหมือนที่บอกนะฮะว่าความคิดของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
บางท่านอาจจะบอกว่าอาการอย่างเงี้ยผมเคยเห็นมาเยอะแยะแล้ว
คนเมาเหล้าเดี๋ยว นอนหลับไปเดี๋ยวตื่นมาก็ดีอืม
แต่บางคนบอกโอ้เงี้ยไม่เคยเจอเลยตกใจมาก

พวกนี้มันจึงเป็นภาวะที่ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละบุคคล
คราวนี้ผมไม่กล้าก้าวล่วงในเรื่องของมาตรฐานทางด้านกฎหมายนะครับ ค่ะค่ะ

แต่ถ้าถามในทางการแพทย์เนี่ยผมก็คิดว่า คือมันเป็นมันเป็นประสบการณ์ของแต่ละบุคคล
เพราะฉะนั้นหมอด้วยกันเองเนี่ย หมอที่อายุงานน้อยกว่า
ก็มีประสบการณ์น้อยกว่าหมอ ที่อายุมากกว่า ค่ะ
บางอย่างมองเห็นไม่เหมือนกันจริง

ครับก็คือว่าตอนที่จากข่าวนะครับมีการนำพาน้องเนี่ยขึ้นไปบนห้อง
แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ค่ะค่ะ
ในขณะนั้นน่ะตัวน้ำอุ่นเองไม่ทราบเลยเหรอครับ อืม
ว่าสภาพแบบนี้เนี่ยถึงคราวที่จะต้องไปหาหมอหรือไม่ไปหาหมอ
จะบอกว่าที่ทนายพูดเนี่ยนะคะคือสมมุติว่าตอนที่น้ำลายน้องออกมา

แต่จังหวะตอน จอดรถแล้วพาลาลาเบลขึ้นอะอันนี้
มีก็มีคนทวงถามไม่น้อยนะคะว่า

คนเมามันจะต้องแบบมีนิดหน่อย

แต่อันนี้เราไม่รู้นะคะว่าตอนนั้นน้องไปหรือยังนะ
เราพูดบนแบบอาการที่เราเห็นในคลิปนะคะ ครับ
อันนี้ ข้อโต้แย้งนี้ใช้ในกฎหมายได้ไหมคะ
เฮ้ยคุณไม่รู้ได้ยังไงเฮ้ยคุณไม่สังเกตได้ยังไง
หรืออันนี้ต้องรอ เวลาเสียชีวิตก่อนต้อง รอครับ

ก็คือว่าในกรณีนี้ก็คือกฎหมายไทยเป็นระบบกล่าวหา
เรามีหน้าที่กล่าวหาว่าผู้กระทำความผิดกระทำความผิด ค่ะ
ส่วนผู้กระทำความผิดก็ต้องมีหน้าที่ในการพิสูจน์ นะครับเรื่องนี้แน่นอนกฎหมายกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนา การกระทำที่คุณอยู่ใกล้ชิดกับ เขาเรียกว่าคนตายหรือว่าผลของที่เกิดขึ้นเนี่ย ค่ะ ค่ะ
คุณต้องอยู่คุณต้องทราบอยู่แล้ว
ว่าสภาพแบบนี้เนี่ยมันควรที่ต้องตามวินยูชนนะครับ
ผมจะมาบอกว่าปกติคนทั่วไปเขาคิดแบบไหน

คนทั่วไปเขาอาจจะมองว่าเอ้ยเดี๋ยวก็ตื่น
ซึ่งลากแบบนี้ผมว่ามันไม่น่าจะตื่นนะ
คือถ้าเกิดมันตื่นมันน่าจะตื่นมาตั้งแต่ตอนที่
หัวไปกระแทกอะไรมาแล้วนะครับ
คือที่ที่ทนายมนชัยบอกนะครับคุณผู้ชม
คือถ้าเราเห็นอาการของลาลาเบลตอนขามาถึงคอนโดของน้ำอุ่นเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าคือแบบคือปล่อยตรงไหนก็คือกองลงไปตรงนั้น
ปล่อยตรงไหนกองตรงนั้นเนี่ยนะคะแต่ทีนี้ก็ยังบอกไม่ได้ว่า
จริงแล้วเนี่ยการรับรู้อย่างที่คุณหมอบอก
คือการรับรู้ก็อาจจะยังสามารถโต้แย้งได้
แง่ของการต่อสู้ว่าไม่ทันสังเกตเห็นแล้วเมาคิดไม่ถึง
แต่ประเด็นก็คือว่าเดี๋ยวที่ฉันจะมาถามทนายค่ะคุณผู้ชมว่า
แต่จังหวะที่ทิ้งเวลาไปจนดึก แล้วติดต่อเพื่อนได้
จังหวะนั้นลาลาเบลยังมีอาการที่เขาก็เข้าใจว่า
ทำไมยังไม่ตื่นสักทีเนี่ยนะคะ
อันนี้ สามารถใช้ข้อกล่าวหานี้ได้ไหมว่า
เฮ้ยแบบนี้แทนที่จะติดต่อเพื่อนเรียกรถพยาบาลก่อนไหมพาไปส่ง

ไม่ใช่จุดที่มาถึงคอนโดแต่จุดที่เอามากองที่โซฟา
แล้วเดี๋ยวกลับมาตกลงตอนนี้เราสรุปได้หรือเปล่า
ว่าที่ลาลาเบลเสียชีวิตไม่ได้เกิดจากอะไรเลย
แค่กินเหล้าเกินขนาดตายสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราได้สายของรองผู้บังคับการนครบาลแปดค่ะ
พันตำรวจเอกมานพนะคะสุคนธนพัฒน์ค่ะ

เพราะว่าเรากำลังงงกับข้อมูลซึ่งมันมีข้อมูลมาเยอะมากเลยนะคะ

ที่ฉันเอาอย่างนี้คือข้อมูลจนถึงตอนนี้ที่สามารถบอกได้
คือสรุปแล้วว่าลาลาเบลเนี่ยนะคะมีแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดหนึ่งร้อยสิบแปดมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ครับในเบื้องต้นคือเกินกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับ

ทีนี้ในส่วนของการสรุปเนี่ยสามารถสรุปสามารถจะพูดตอนนี้ได้หรือยังคะ
ว่าลาลาเบลเสียชีวิตเพราะว่าแอลกอฮอล์ ในร่าง
ครับคือจากปริมาณแอลกอฮอล์ที่ในเลือดที่เราตรวจพบในของร่างผู้เสียชีวิตนะครับ
ปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยเกินสี่ร้อย
เหตุเรายังเราบอกได้นะว่าสาเหตุจากส่วนหนึ่งจากส่วนหนึ่งนะครับ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผลการตรวจวิเคราะห์จากเลือดเนี่ย
จะต้องมีการตรวจละเอียดขั้นสูงอีกครั้งหนึ่ง

เบื้องต้นจากปริมาณแอลกอฮอล์ ปริมาณเท่านี้คือเกินสี่ร้อยขึ้นไปเนี่ย
มีโอกาสทำให้คนปกติทั่วไปเสียชีวิตได้
แต่ว่าไม่แต่ว่ายังไม่สามารถจะบอกได้ว่านี่คือสาเหตุเดียวที่ทำให้ลาลาเบลเสียชีวิตใช่ไหมคะ

อาจจะมีสาเหตุอื่นเพิ่มเติมก็ได้ในกรณีที่มีการผลการตรวจเลือดวิเคราะห์ชั้นสูงขึ้นไปนะครับ
ค่ะทีนี้ค่ะตกลงแล้วไม่พบ
ดิฉันควรใช้คำว่าอะไรถึงจะถูกคะรองค่ะ
ไม่พบสารคัดล้างไม่พบโครโมโซมไม่พบ ดี เอ็น เอ ของผู้อื่นในร่างกายลาลาเบลอะ
ใช้คำว่าอะไรถึงจะถูกต้องคะ
ใช้คำว่าไม่พบถูกครับในเบื้องต้นเราไม่พบไม่พบมีสารอื่นที่แปลกปลอมในสารคัดหลั่ง
ในเบื้องต้นตรวจแล้วไม่พบนะครับ
ใช้คำว่าไม่พบสารอื่นแปลกปลอมในสารคัดหลังอย่างนี้เหรอคะ ใช่ครับ
ใช่ครับใช่เป็นลักษณะนั้น คือ ถ้ามีสิ่งอื่นปนไม่ว่าจะเป็น สารที่เป็นตัววายคือสารของผู้ชายคือคัดหลั่งของผู้ชายหรือน้ำอสุจิทั้งหลายเนี่ยหมอจะยืนยันได้ว่ามีไปแพทย์แพทย์จะยืนยันได้ว่ามีแต่ในเบื้องต้นที่ได้รับรายงานจากคุณหมอมาไม่มีส่วนนี้ครับในเบื้องต้นซึ่ง ค่ะ
ซึ่งไม่สามารถจะสรุปได้ว่า ไม่มีการ ไม่สามารถสรุปได้ว่าไม่มีเพศสัมพันธ์ใช่ไหมคะเพราะในกรณีถ้ามีการใส่ถุงยางแล้วมีการร่วมเพศก็อาจจะตรวจไม่เจอลักษณะแบบนี้เหมือนกันที่ฉันเข้าใจถูกไหมคะ
ถูกครับนั่นเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่เราจะต้องได้ละเอียดมาเพิ่มเติมภายหลังในกรณีถ้ามีการตรวจพบว่านะครับมีการตรวจพบว่าถ้ามีการมีร่วมเพศสัมพันธ์นะครับมีเพศสัมพันธ์กันเราก็อาจจะต้องมีการ แจ้งข้อหาเพิ่มเติม
แต่ในเบื้องต้นถ้าไม่มีปุ๊บเนี่ยเรายังยังเรายังยืนยันได้ว่าไม่ผ่านการมีเพศสัมพันธ์ตามปกติทั่วไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้คือ ยังไม่สามารถบอกได้ว่ามีเพศสัมพันธ์หรือไม่ใช่ไหมคะ
ถูกครับถูกครับ ทีนี้ใน
ในข้อนี้ค่ะท่านที่ฉันถามสองอย่างก็คือว่าบ้านที่เกิดเหตุกับที่คอนโดของไออุ่นนะคะทั้งสองแห่งตำรวจเก็บหลักฐานเนี่ยไม่เจอถุงยางใช้แล้วทั้งสองแห่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คือพยานหลักฐานในในที่เกิดเหตุที่มองเป็นจุดทั้งสองเหตุเนี่ยสองจุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่คอนโดของคุณน้ำอุ่นเอง
หรือว่าบริเวณบ้านบ้านที่จัดงานเราเก็บ เราเก็บรายละเอียดทั้งหมดพยานหลักฐานที่เก็บได้แม้กระทั่งกระดาษทิชชู่ขวดน้ำเราเก็บหมดนะครับซึ่งตรงนี้ผลตรงนี้ในการตรวจเนี่ยยังไม่ออกค่ะ

แต่ไม่เห็นแต่ไม่เห็นลักษณะของถุงยางใช้แล้วใช่ไหมคะของทั้งสองแห่ง
ไม่พบครับพบแต่ถุงยางที่ยังไม่ใช้
และก็ ไม่มีร่องรอยการต่อสู้บนร่างกายของลาลาเบลนะคะ
ในเบื้องต้นไม่มีครับมีแต่รอยเล็กน้อยครับน่าจะเกิดระหว่างที่อุ้ม
ซึ่ง การเรียนไม่แน่ใจว่ามีการตรวจร่างกายของ
ผู้ชายหรือแม้กระทั่งผู้หญิงทุกคนในงานและรวมถึงตัวผู้ชาย
ชื่อน้ำอุ่นไปแล้วหรือยังคะว่ามีร่องรอยการต่อสู้
รอยเล็บรอยขวนรอยใดบ้างหรือเปล่าคะท่าน

ที่เกี่ยวข้องที่เราสันนิษฐานว่าจะเกี่ยวข้องนะครับ
จะต้องมีการตรวจทั้งร่างกายทั้งภายนอกภายในนะครับ

แล้วก็เดี๋ยวทางนี้ทางใบแพทย์จะยืนยันผลการตรวจมาอีกครั้งหนึ่ง

คือมันมีข่าวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วค่ะท่านรองค่ะ
ที่บอกว่ามีร่องรอยร่องรอยที่อวัยวะเพศของน้องลาลาเบล
อันนี้ยังเป็นข้อมูลที่สรุปแล้วหรือยังไม่สรุปหรือยังไงคะท่าน
คือ ข้อมูลเกี่ยวกับที่ผลผลการตรวจที่อวัยวะเพศของผู้เสียชีวิตถูกต้องไหมครับ

คือเนื่องจากว่าผู้เสียชีวิตนะครับ
เนื่องจากผู้เสียชีวิตมีมีมีครอบครัวนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้ามีมีผลตรงนี้ไม่ได้ถึงขนาดว่าต้องฉีกขาดเป็นด้วยความรุนแรง
คือผลการฉีกขาดทุกคนในในเบื้องต้นนะครับเท่าที่ปรึกษามาว่าในเบื้องต้นเมื่อมีการมีเพศสัมพันธ์กันทุกปกติทั่วไปเนี่ย
จะต้องมีรอยฉีกขาดบ้างเล็กน้อยเป็นของปกติทั่วไปนะครับ
ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยการผลที่ออกมาก็เป็นลักษณะนั้นแต่ว่าเรายังไม่สามารถยืนยันว่า มีเพศสัมพันธ์กับคนที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ
ตรงนี้เรายังไม่สามารถยืนยันได้ครับ
คือเท่ากับว่ามีร่องรอยแต่ไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นร่องรอยที่เกี่ยวกับคดีหรือไม่อย่างนี้ป่ะคะท่าน
ใช่ครับถูกต้องเราจะนำมาสู่คดีได้ต่อเมื่อมีมีอะไรที่เพิ่มเติมสามารถระบุได้
ยกตัวอย่างเช่นในในช่องคลอดถ้าเกิดว่าเราพบน้ำอสุจิหรือว่าสารคัดหลั่งที่เป็นของผู้ชายเนี่ย
แต่เมื่อ ไม่พบแล้วเมื่อไม่พบแล้วเนี่ยเราก็ยังไม่สามารถยืนยันว่าในขณะนั้นน่ะในขณะที่เกิดเหตุมีการมีเพศสัมพันธ์หรือไม่ ค่ะ

ท่านคะจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข้อมูลออกมาที่จะบอกได้ว่าลาลาเบลเสียชีวิตกี่โมงหรือกี่ทุ่มใช่ไหมคะ

เพราะว่ามันมีผลเกี่ยวกับเรื่องความผิดที่จะเกิดขึ้นด้วย คือคือกำลังจะถามว่าเวลาการเสียชีวิตของลาลาเบลเนี่ยออกแล้ว
ใช่ไหมคะ พนักงานสอบสวนทราบ จากหมอที่ตรวจแล้วครับ
ซึ่งไม่ไม่ใช่การนับเวลาเหมือนกับที่ออกเอ่อเหมือนกับที่ที่คนพยายามจับสังเกตของสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ

ได้ค่ะงั้นดิฉันไม่พูดถึงเลยแต่ว่าเวลาการเสียชีวิตออกแล้วเรียบร้อยนะคะ
จากหมอยืนยันใช้ระยะเวลาที่เสียชีวิตมาแล้วโดยประมาณทราบตัวเลขแล้วครับ
ค่ะ เอ่อ ทีนี้สิ่งสำคัญสำคัญคือสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
ก็ยังต้องรอการตรวจอาจจะเรียกขั้นสูงหรือในทางลึกอะไรกว่านี้อีก
ไม่ใช่แค่เรื่องแอลกอฮอลเท่านั้นอันนี้รอส่วนเวลาการตายออกแล้ว
แต่ว่าขอให้เป็นรายละเอียดในสำนวนตามนี้นะคะ
ครับผมคือ สาเหตุการการเสียชีวิตเนี่ยที่ที่ผมเรียนให้ทราบว่าหมอบอกว่า เอ่อ
จากปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็มีมีมีน้ำหนักคือเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เสียชีวิตได้
แต่อาจจะมีสาเหตุอื่นเพิ่มเติมหรือไม่นะครับต้องรอผลการตรวจวิเคราะห์ชั้นสูงนะครับ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นอาจจะมีอาจจะนะครับผมใช้คำว่าอาจจะ
อาจจะมีสารอย่างอื่นที่อยู่ในเลือดอีกที่ต้องรอผลการตรวจ
เพราะว่าในใบชันสูตรของหมอนะครับผลการตรวจยังระบุไว้ชัดเจนว่า
ต้องรอผลการตรวจวิเคราะห์ชั้นสูงเพิ่มเติม ค่ะ
ทั้งคนอยากได้ข้อมูลนาฬิกาของลาลาเบลที่ใส่ว่า
ตกลงแล้วหยุดหยุดหยุดเต้นเมื่อไหร่หัวใจหยุดเต้นเมื่อไหร่แล้วก็นาฬิกาของผู้ชายชื่อน้ำอุ่น
หรือนาฬิกาของคนที่อยู่ในงานเลี้ยงตกลงข้อมูลสองสามอย่างนี้

ประเด็นที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลนะครับ
หรือว่านาฬิกาของผู้เสียชีวิตแดงคือน้องลาลาเบล
ตรงนี้เราเราเราจะพิสูจน์ทราบให้หมด

บูรณ์มากรู้ที่มาที่ไปแต่ว่าผมขอเก็บไว้ในรายละเอียด
คือภายในระยะเวลาที่หนึ่งสองวันหนึ่งสองวันนะครับไม่เกินผมว่าไม่เกินสองวันนี้

ความผิดที่จะเกิดขึ้นตอนนี้ท่านผู้ว่าการพลตำรวจตรีสำริดตรงเต้าเนี่ย

แต่พรุ่งนี้ตอนสิบโมงเช้าจะมีเรียกประชุมพนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
ซึ่งเป็นทีมงานขณะนี้ก็ยังดำเนินการทำอยู่แล้วเก็บ รายละเอียด ค่ะ
เพื่อจะได้ดูว่าความผิดที่เกี่ยวข้องมีความผิดข้อหาใดบ้าง ค่ะ

คิดว่าภายในวันสองวันนี้น่าจะได้ได้รับคำตอบแล้วสื่อจะได้รับคำตอบตรงส่วนนี้
ต้องการให้สาธารณชนได้รับคำตอบอย่างเร็วที่สุด
เพราะว่าผมเรียนไว้ตั้งแต่แรกแล้วว่าความคิดกับข้อที่จริงมันแตกต่างกัน
ความคิดมีโอกาสคิดไปได้แต่เมื่อข้อเท็จจริงแล้วก็คือข้อเท็จจริง
มันจะไปนำสู่ข้อกฎหมายที่เกิดขึ้นว่าผิดอะไรบ้าง
ตอนนี้เอาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวลองถามถ้าท่านไม่ตอบไม่เป็นไรนะคะแต่ขอให้ได้ถาม
คือระยะเวลาในการเสียชีวิตนะครับผมยืนยันว่าผมจะใช้เรื่องทางการแพทย์เป็นหลัก
เป็นเหตุผลประกอบกับใบแพทย์ได้ นะครับเป็นเหตุผลประกอบกับเรื่องการยืนยันตามของแพทย์ ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยหรือว่าใน
กระบวนการยุติธรรมเนี่ยจะฟังเรื่องแพทย์เป็นหลัก
เข้าใจค่ะ เพราะแพทย์ได้รับการผ่านการอบรมมีความรู้ความสามารถ

เข้าใจว่าติดตัวของผู้เสียชีวิตตลอดระยะเวลา
แต่ว่าในการมาตรฐานเนี่ยต้องได้รับการยืนยัน
ว่าถ้านาฬิกาหยุดเนี่ยหยุดเพราะสาเหตุอะไรอะไรที่เกี่ยวข้อง

ส่วนหนึ่งที่ประกอบเรื่องระยะเวลาการตายได้
ส่วนนาฬิกาว่าตกลงใส่นาฬิกาสีทอง
ขาดแล้วเปลี่ยนเป็นนาฬิกาสีดำ

คืออันนี้ถือว่ามีน้ำหนักในในคดีไหมคะ
คือผมเรียนให้ทราบนิดนึง

ผมต้องตอบสังคมได้ว่าเป็นใครเป็นอะไร

ให้สายสืบไปนำคนที่เกี่ยวข้อง

คือดิฉันอ่านข่าวเนี่ยนะคะอ่านข่าวแล้วดิฉันเข้าใจเอาว่า

ว่าเหมือนตำรวจพยายามจะบอกว่า

หรือถ้ามีส่วนต่อการเสียชีวิตของลาลาเบล

เราจะพิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริงด้วยพยานหลักฐาน

ใครผิดบ้างใครเกี่ยวข้องบ้าง

ขอให้เชื่อทีมงานของเจ้าที่ตำรวจ

รวมได้ ค่ะรองขาสุดท้ายแล้วค่ะ
คิดว่า เอ่อ

คือวันที่วันที่ประชาชนจะรู้
ข้อสรุปของคดีนี้ในชั้นพนักงานสอบสวน
คือวันที่ออกขอสารออกหมายจับ

ซึ่งน่าจะอยู่ภายในวันสองวันหรือสักกี่วันคะท่านค่ะ

แล้วเพราะว่าเมื่อสักครู่เพิ่งเพิ่งเพิ่งเลิก
ประชุมส่วนหนึ่งแต่ว่าทีมงานพนักงานสอบสวนเนี่ย

การอาจจะขออนุญาตสอบถามท่านรองอยู่หลายวัน

ฟังทางเจ้าที่ตำรวจนะครับฟังเจ้าที่ตำรวจเราพยายามจะทุกวันประมาณ สิบเอ็ดโมงเสร็จค่ะค่ะ
เราจะรายละเอียดคืบหน้าต้องการแจ้งให้ทราบเพราะรู้ว่าเป็นที่สนใจของประชาชน

คุณผู้ชมคะชัดขึ้นเยอะรีบพักค่ะเดี๋ยวกลับมาคุยกับแขกรับเชิญเราสองคนสักครู่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทนายเดี๋ยวที่ฉันกลับมากรณีเอาลงมาจากคอนโดแล้ววางที่โซฟานะคะ

คืออันนี้คือถูกต้องแล้วที่ตำรวจอธิบายบางอย่าง
และบอกว่าบางอย่างเป็นแค่หนึ่งในสาเหตุที่ต้องรอ
เช่นคือมันมีสองอย่างนะคะคุณผู้ชมที่ตอนนี้ต้องรอ

แต่เดี๋ยวรอเขาตรวจว่ามันตกลงมีไม่มีเจอไม่เจอนะคะ
แต่สองอย่างที่จะบอกได้ซึ่งยังสรุปไม่ได้คือ
เรื่องสาเหตุการเสียชีวิตแอลกอฮอล์
ไม่ใช่กินแอลกอฮอล์เกินขนาดแล้วตาย
ไม่ใช่นะตอนนี้สรุปแบบนั้นไม่ได้
ต้องรออย่างอื่นว่ามีอย่างอื่นเพิ่มไหมกับสอง
เวลาการตายยังไม่อย่างน้อยยังไม่ต้องบอกเรา

จริงท่านรองผู้บังคับการพูดนี่ชัดเจนนะครับ ค่ะ
ผมก็คิดว่าคือทั้งหมดเนี่ยท่านก็พยายามเปิดช่องว่า

ยกตัวอย่างข้อเท็จจริงเมื่อครู่นี้ที่บอกว่า
เรื่องของแอลกอฮอล์บอกว่าที่มีมากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนี่ย

คือในความเป็นจริงเนี่ยความหมายก็คือว่า
ถ้าไม่มีสาเหตุอื่นใดเลยเนี่ยนอกเหนือจากนี้นะครับ
แอลกอฮอล์ที่มากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

แต่คำถามคือแล้วตอนนี้มันจะต้องรออะไรอีกนะครับ
อย่าลืมนะฮะตอนนี้ยังมีผลผ่าชันสูตรอยู่ นะครับ อืม
นั่นคือการผ่าชันสูตรศพดูอวัยวะทั้งหมดนะครับ
ซึ่งยังต้องไปตัดชิ้นเนื้อไปดูกล้องจุลทรรศน์

รวมถึงที่ท่านผู้บังคับรองผู้บังคับการพูดเองนะครับว่า
ยังมีผลเลือดอื่นๆอีก ที่เป็นขั้นสูงอะไรต่างๆก็ว่า
เพราะฉะนั้นยังมีข้อมูลอื่นๆที่ยังมีออกมาไม่หมด
นะเพราะเท่าที่มีณปัจจุบันเนี่ยถามว่า
ถ้าผลแอลกอฮอล์อย่างเดียว แล้วอย่างอื่นมันปกติหมดเลยเนี่ย
เป็นเหตุการตายได้หรือไม่ อันนี้เป็นสาเหตุการตายได้ อื
หรือแม้กระทั่งว่าท่านพูดถึงเรื่องของ มีตรงอวัยวะเพศ
อาจจะมีร่องรอยของบาดแผลนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
เวลาที่เขาตรวจเนี่ยนะครับมันจะเป็นร่องรอยเล็กๆน้อยๆ
เป็นรอยถลอกเล็กน้อยที่เกิดจากการมีเพศสัมพันธ์
เพราะฉะนั้นท่านก็ตอบชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนมีครอบครัว
ตอนนี้ต้องมาแยกก่อนว่า ตกลงเนี่ยเป็นการมีเพศสัมพันธ์อืม
กับแฟนตัวเองหรือเป็น กับ ใน คดีนี้ เราก็ ไม่รู้ อืม เหตุการณ์ที่เกิด ขึ้น ค่ะ
นั่นแสดงว่าอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับในคดีนี้
หรือถ้าเกี่ยวข้องนะครับมันก็ไปเชื่อมโยงกับเรื่องเมื่อกี้
ที่พูดถึงเรื่อง ถุงยางอนามัย ซึ่งก็ต้องไปหาหลักฐาน อืมค่ะ อื
ซึ่งท่านก็กล่าวแล้วว่าไม่ไม่พบ พวกนี้มันก็เป็นรายละเอียด
ผมจึงสรุปเลยนะฮะว่าในคดีนี้นะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ย
ตอนนี้ข้อมูลนะครับมันเป็นข้อมูลที่ออกมา เป็นช่วงๆ
ยังไม่ได้มีข้อมูลสรุปทั้งหมด

ดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็มีปริมาณในนะครับเส้นเลือดเนี่ย
มากกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เป็นสาเหตุการตาย
อันนี้ยังไม่ใช่ ยังจะต้องรอผลอีก อ่า

ตอนที่ได้เห็นข่าวเรื่องเกินสี่ร้อยมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์

ก็ยังไม่ได้สรุปว่านั่นคือสาเหตุ
แต่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุก็ได้นะคะ
เวลาการตายอันนี้สำคัญมาก
ซึ่งถูกแล้วที่ตำรวจยังไม่ต้องบอกเราถูกไหมคะ ค่ะคือมันจะชี้ได้ว่าคือ ฮะ
จะแคบลงว่าตกลงใครคือผู้ต้องสงสัยบ้าง
คือเกือบจะชี้ได้เลยด้วยซ้ำว่าใครรอดนะคะคุณผู้ชม

มาที่ทนายค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราพูดถึง ครับ

เหมือนกับคุณเล็งเห็นผลแล้วถ้าคุณไม่ช่วยเขาเขาเสียชีวิต

คือขามาเนี่ยอาจจะไม่ทันสังเกต
ครับ แต่ขาลงจากคอนโดทิ้งเวลาไปหลายชั่วโมง แล้วอุ้มลงมาด้วยสภาพเหมือนเดิมคือคนเรียนนึกเอานะคะ ว่าคือมันต้องมีอาการแบบอะไรแล้วอะ ต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะแล้วเอามาไว้ที่โซฟา ใช่ครับ ครับ ครับ คือ
มันผิดปกติตรงนี้ครับ คืออย่างนี้ครับ
เบื้องต้นอยากจะให้คุณจอมขวัญฟังอย่างนี้ก่อนว่า
นักกฎหมายเนี่ยต้องไล่จากผลลัพธ์ก่อน
ผลลัพธ์ก็คือความตายของน้องลาลาเบล อ๋อ
ส่วนไล่ขึ้นมาตรงที่ว่าใครใกล้ชิดกับความตายมากที่สุด อ่า
ก็คือน้องน้ำอุ่น นะครับอยู่ใกล้ชิด อยู่ คนสุดท้าย
เราก็มาตีความต่อว่าอ้าวและพฤติกรรมที่เขากระทำ
มันมาเกี่ยวข้องอะไรกับความตายไหม
มันก็มาเข้าเกี่ยวกับข้อกฎหมายก็คือมาตรา ห้าสิบเก้า วรรคท้าย
ที่เกี่ยวกับการงดเว้นการกระทำ นะครับกับการเจตนาฆ่า ค่ะ
เรื่องนี้มันก็ต้องมันเกี่ยวโยงว่าปกติแล้ว
เมื่อคุณเอาน้องเขาออกมาจากจุดที่คุณคิดว่าอันตรายแล้ว
คุณมีหน้าที่ตามพลเมืองต้องพาไปในที่ที่ปลอดภัย
แต่คุณกลับพาไปในที่ที่อันตรายอีก
ดังนั้นก็ตามที่คุณจอมขวัญถามว่าแล้วรู้ไหม
จุดนี้เนี่ยผมเข้าใจอย่างนี้ครับว่าพฤติกรรมมันต้องดูตามวิญญูชน
ซึ่งมันแปลกตรงที่ว่าอยู่กันห้าชั่วโมงหกชั่วโมง
การตอบสนองร่างกายถ้าเกิดสมมุติตามข่าวเสียชีวิตแล้วแล้วนะครับ
มันต้องไม่มีการตอบตอบสนองแล้ว
ซึ่งการที่คุณเอาร่างกายคนออกมาคุณต้องคุณต้องต้องต้องพอที่จะรู้ว่านั่นก็คือศพแล้วครับ

ส่วนเขาจะพิสูจน์โดยการต่อสู้คดีว่าเขาไม่รู้เขาสุจริตเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เขาต้องต้องมาต่อสู้
ซึ่งจะมีน้ำหนักหรือไม่อันนี้เรา ไม่รู้ เลยแล้วแล้วแต่ศาลครับ

อย่างที่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะในไทยรัฐนิวโชว์ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูนะ
คือการเรียงลำดับเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

คือสภาพของลาลาเบลขามาเนี่ย
นี่คือขาอุ้มเข้าใช่ไหมครับ ครับใช่ค่ะ คือคือ
คือแต่เรานั่งคุยกันหลังจากที่เรารู้ข่าวแล้ว

แต่ไอ้ขาลงจากคอนโดเนี่ยที่เราอาจจะสงสัยได้ว่าน้ำอุ่นสม

แต่คำถามคือแทนที่จะโทรให้เพื่อนเข้ามารับเอ๊ะ
ทีนี้ถามทนายก่อนบ้างค่ะว่า
ในฐานะคนตามข่าว ข่าวเนี้ย อือฮึ
อะไรตอนนี้ที่ตามแล้วสำคัญที่สุดเป็นกุญแจเลยคะตอนนี้
ผมว่าต้องก็คือต้องรอผลการชันสูตรของแพทย์
ครับเพราะว่าตอนนี้นิติวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามามีบทบาทในการดูแลดูดูหลาย ๆ อย่าง ค่ะ
การตรวจชันสูตรเนี่ยมันต้องรอ

เราอย่าเพิ่งเอาอารมณ์ตัวเองนำ นะครับ ค่ะ

ผมเลยถามตอบคุณจอมขวัญได้เลยว่า
แน่นอนความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า
ผลการตรวจชันสูตรของแพทย์

ทั้งหมดตอนแรกจะถามคุณหมอด้วยไม่ถามแล้วค่ะ

วิธีการสื่อสารว่าเอ๊ะการพูดถึงตัวนี้

เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่ายุ่งหรือเปล่าทนายท่านนี้นะคะ

นะคะ ขอบพระคุณ ค่ะ ครับขอบคุณครับ ยินดีครับ

แล้วก็ยังไม่อยากสรุปแต่จริงอยากให้สรุปค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยใจญาติใจเพื่อนฝูงนะคะ

แต่อย่างน้อยต้องให้ชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นกับลาลาเบล
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ